บอกเลยว่าน้องนายเนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะคะทั้งหล่อทั้งเก่ง
เป็นศิลปินที่ดังระดับตำนานเลยนะคะ
จะขึ้นจับไมค์พร้อมกับเล่นกีต้าด้วย
ในคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์น้ำเอ่ยน้ำใจค่ะ

น้องนายบอกเลยว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับโอกาสดีแบบนี้
เพราะว่าสองนักร้องรุ่นพี่คนนี้นะครับ
เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นดนตรีของเขาด้วยล่ะค่ะ
ซ้อมตลอดเลยครับแบบผมอยากทำให้ดีที่สุดด้วยแล้วผม

คงสั่นแหละครับแต่ก็บอกพี่เขาไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เก่งอะไร
แต่แบบพอรู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตพี่ผมแบบอยากขึ้นมาก
ก็ดีใจที่เขาให้เราไปเป็นแขกรับเชิญแล้วเขาจำเราได้
กำลังจะมีโปรเจคของตัวเองเร็วนี้ด้วย
ก็ เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับภาพถ่ายครับผม

สะสมกล้องถ่ายกล้องฟิล์มอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเราก็ทำแบบสนุกแฮปปี้

จะเป็น photobook หรือว่ายังไงคะ

ก็ต้องรอดูนะคะจะขึ้นร้องเพลง